เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วก็เรานำเสนอข่าวไปแล้ว
เกิดขึ้นที่โรงเรียนแห่งหนึ่งที่พัทธลุงนะครับ
เพราะว่าครูเนี่ยโอ้โหตีเด็กจนหลังเนี่ยเป็นรอยไม้นูนเลยนะครับ
แล้วก็ถีบยอดอกเด็ก
แล้วก็ไล่เด็กอย่างกับหมูกับหมา
บอกว่าให้ไปกินข้าวหมาข้างนอก นะครับ
แล้วก็บอกว่าถ้าอยากจะเรียกร้องความเป็นธรรม
ก็ไปแจ้งความสินี่บอกคุณยายของเด็ก

ขวัญแก้วผู้มนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา

มีการประชุมหาบรือเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ขณะที่ครูที่เกี่ยวข้องรวมทั้งครูอำพรรอดเนียม
ซึ่งเป็นครูที่ตีน้องเฟรมหรือว่าเด็กชายวัยสิบเอ็ดปีคนนี้

ขณะนี้นะครับได้มีการตั้งคณะกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริงให้แล้วเสร็จ
พร้อมกับจะสรุปผลและรายงานการ
รายงานผลให้กับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาทราบ

ส่วนของบทลงโทษมีสองระดับ
ก็คือ หนึ่ง ความผิดไม่ร้ายแรง
โทษก็อยู่ที่การภาคทันตัดเงินเดือนลดเงินนะครับ

โทษจะอยู่การปลดออกจากตำแหน่งแล้วก็ไล่ออกนะครับ
ส่วนครูอำพรบอกว่าก็เสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
มาถึงตอนนี้ยอมรับนะว่าทำรุนแรงไป
ต่อไปจะไม่ให้เกิดเหตุการณ์ในลักษณะเช่นนี้อีก
ครูอำพรก็ยอมเปิดเผยนะยอมให้สื่อสัมภาษณ์นะ

เสียใจนะคะกับเหตุการณ์เกิดขึ้นเพราะว่า

ก็โอเคครูครูก็ทำรุนแรงไปก็

ความดังความทุกคนของเด็กอาณาทุกคนเพิ่มขึ้น

เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นความดังความซุกซนของเด็กนะเพิ่มขึ้น
คนอื่นก็มีคนอื่นก็มีแต่คนอื่นก็หยุดหยุดแล้ว แต่เขาไม่หยุดยังไม่หยุดทีนี้คุณครูว่าเดินไปชี้ว่าหยุดได้ยังอะไรประมาณนี้อ่าค่ะเราก็เถียงคุณครูว่า
ไม่ได้ทำอะไรที่ประมาณนี้นะคะไม่ได้ทำอะไรที่
หรือว่ารู้กันยอมรับความจริงก็ด้วยทำอะไรไปยอมรับความจริง

เหตุการณ์นี้คือเกิดวันพระสบดีใช่ไหม
เมื่อวานนี้นะครับนักเรียนที่โรงเรียนเนี่ย
เราก็อยากรู้นักเรียนเป็นยังไงกันบ้างนะครับ
นักเรียนยังจับกลุ่มพูดคุยกันถึงเรื่องที่เกิดขึ้นอยู่เลยคุณ
โดยเฉพาะเพื่อนร่วมชั้นเรียนของน้องเฟรม
ที่อยู่ในเหตุการณ์เมื่อวันพระราชสบดีที่เกิดที่เกิดที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะ
ก็เล่าว่าครูอำพรเป็นครูสอนวิชาภาษาอังกฤษ
ชั้นปสี่ ปห้า ปหกครับ
ขณะเกิดเหตุนะครับครูไม่พอใจที่เด็กส่งเสียงดังนะครับ
โดยครูเชื่อว่าเสียงดังกล่าวเป็นเสียงของเฟรมเพื่อนผมนี่แหละ
ทั้งที่ในความเป็นจริงเฟรมไม่ได้ส่งเสียงดังอะไรเลยครับ

รบกัน แล้วก็ไม่ได้พูด
แล้วท่านแล้วกวนปอนไปที่เขาแล้วกวนปอนไปที่เขา

อู้แล้วทีนี้ทำยังไงอีกต่อตีแล้ว
แล้วก็จัดเอกสารหมดเลย
ไหนเตะยังไงนะเตะยังไงนะ

เนี่ยแล้วแล้วคนคนก็ดี

เห็นไหมมันก็เป็นภาพติดตาของเด็กคนอื่นด้วยนะฮะ
เด็กเห็นพฤติกรรมของครูเลยเนี่ย
เขี้ยนทั้งตีทั้งเตะถีบยอดอก
เด็กเล่าเป็นฉากให้ฟังเลยนะครับ

หลังเกิดเหตุทางผอโรงเรียน
ให้ครูคนดังกล่าวมาขอโทษเด็กและครอบครัว
แต่ยืนยันว่าทางครอบครัวจะไม่รับคำขอโทษนะครับ
ถ้าโรงเรียนให้โอกาสครูคนนี้สอนอยู่
ก็จะย้ายลูกไปเรียนที่อื่นทันที
ส่วนทางคดีนะครับพนักงานสอบสวนสพเขา
ชัยสนของพัทธลุงก็เรียกค่าปรับครูไป หนึ่งพัน บาท
ฐานทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนได้รับบาดเจ็บ
แต่ทีนี้เรื่องที่สำคัญที่สุด
ก็คือเรื่องของลงโทษทางวินัยว่าจะทำยังไง
แล้วก็จะชดเชยเยียวยาจิตใจเด็กกันยังไงนะฮะ